คุณผู้ชมลงไปที่จังหวัดปัตตานีกันหน่อยนะคะ
คือหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดปัตตานีเขาไปสืบทราบมาว่า
กลุ่มแนวร่วมก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
หลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะ
ก็เลยระดมกำลังไปสักประมาณห้าสิบนาย
ปิดล้อมเพื่อที่จะกดดันให้แนวร่วม
แนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบมามอบตัว
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ยอมมอบตัวนะฮะก็เลยยิงปะทะกันขึ้น

จริงแล้วภาพนี้เกิดตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นภาพเหตุการณ์

ส่วนที่กำลังกว่า ห้าสิบ นายเข้าปิดล้อม
ตรวจค้นบ้านหลังนี้ก็คือบ้านเลขที่ห้าสิบห้า
หมู่ที่สามบ้านเขาดินตำบลปากู
อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีนะคะ

หลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว
ทีนี้วิธีการของเจ้าหน้าที่เขาปิดล้อมก่อน
ปิดล้อมแล้วก็เรียกคนที่อยู่ข้างในให้ออกมาทั้งหมด
ทำให้คนที่อยู่ในบ้านจำนวนสี่คนวิ่งออกมาก่อน
หนึ่งในนั้นก็คือนายมูซอยูนุ

ก็สอบถามว่ายังมีชายชะกันอีกสองคนอยู่ในบ้านหลังนั้น
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวนะคะ
แล้วไปเชิญผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นเนี่ย
มาร่วมเจรจาด้วยนานกว่าสามชั่วโมง

ไม่ฟัง ไม่ฟังค่ะไม่เป็นผลนะคะ โอ้
เจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธีกดดันอย่างหนักค่ะ
ทำตามยุทธวิธีทุกอย่างกดดันอย่างหนักฮะ
ใช้วิธีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้าน
ทั้งสองคนทนไม่ไหว
ยิงตอบโต้ออกมาเป็นระยะระยะนะคะ

นานกว่าหกชั่วโมงพี่เบิร์ตคุณผู้ชม

แต่สุดท้ายคนที่เสียชีวิตคือฝ่ายคนร้าย
เสียชีวิตไปสองศพนะคะแล้ว เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปข้างใน
ไปตรวจยึดอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดและขนาดเก้ามมได้สองกระบอกด้วย

ทีนี้ก็ต้องมีการนำร่างทั้งสองไปตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือ

นี่ค่ะสองคนนะคะที่ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่แล้วก็เสียชีวิต
คือนายอาดินันซือรีอายุ ยี่สิบแปด ปี และนายซาการิยะ ยูโซอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ทั้งคู่เนี่ยทั้งสองเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุความรุนแรงระดับปฏิบัติการ

กรณีร่วมกันก่อเหตุทำลายกล้องวงจรปิด
ในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงเมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ล่าสุดนะคะช่วงเช้าวันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
เดินทางไปรับศพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่เขากำลังจะเอาไปฝัง

ค่ะนะคะอย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปค่ะ
ไปประกอบพิธีฝังศพตามศาสนาที่สุสานเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ก็มีชาวบ้านญาติพี่น้องมาร่วมพิธีจำนวนมาก
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยพลโทเกลียงไกร
ศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่บอกว่าเหตุการณ์นี้
ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่เน้นเจรจาก่อนตั้งแต่ต้นแล้ว

และหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัด

เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องยิงตอบโต้กลับไปนะคะ
หลังเกิดเหตุการณ์ยิงปะทะกันแบบนี้แล้ว
แม่ทัพภาคที่สี่ก็กำชับไปทุกทุกหน่วยงาน

ให้ตรวจบุคคลรถจักรยานยนต์รถยนต์อย่างเข้มข้นเข้มงวดทุกคัน
เพื่อป้องกันกลุ่มก่อความไม่สงบออกมาก่อกวนตอบโต้เพื่อแก้แค้นไง

กลัวว่าจะกลับมาแก้แค้นนะคะแล้วก็รวมถึงสร้างสถานการณ์ด้วย
ถ้าเกิดว่าประชาชนในพื้นที่พบเห็นสิ่งผิดปกติ
อันนี้ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเป็นตาสับปะรดนะคะ

เห็นบุคคลต้องสงสัยสามารถโทรสายตรงแจ้งได้ที่แม่ทัพภาคที่สี่นะคะ

ให้ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะคะบอกอีกครั้งหนึ่งก็ได้
ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า เก้า เก้า หรือว่าสายด่วน หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
นี่แหละฮะก็ต้องดูเรื่องของมวลชนไว้ให้ดีด้วย
เพราะหลังเกิดเหตุแบบนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องมวลชน
และรวมถึงเรื่องของการที่กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบจะออกมาแก้แค้นได้